เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่มีหมายจับเรื่องอาวุธปืนแล้วก็เรื่องยาอยู่สองหมายค่ะ
ล่าสุดตำรวจเขาตามสืบมาได้ว่าไปแอบกบดานอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็บุกไปจับแต่ว่าเปิ้ลบ่อวินยิงสู้นะคะ
ทำตำรวจอาสาเจ็บไปหนึ่งนายสุดท้ายโดนยิงสวนวิสามันฆาตกรรม
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะตรงจุดนี้แหละค่ะ
คือจุดดวนปืนกันระหว่างคนร้ายกับตำรวจนะคะตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์ของหอพักแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ ผู้ตายคือนายสำเริงกุจิรพันธ์นะคะ
หรือว่าเปิ้ลบ่อวิน เป็นขาใหญ่และเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่บ่อวินจังหวัดชลบุรี
นอนตายอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ค่ะสภาพก็คือถูกกระสุนเจาะเข้าไปที่หน้าอกและท้องรวมสี่นัดนะคะ
ข้างกายมีปืนคนร้ายตกอยู่หนึ่งกระบอกและกลางถนนอีกหนึ่งกระบอกค่ะ พนักงานสอบสวนสภ.ปลวกแดงก็อายัด ปืนเอาไว้แล้วก็ทำบันทึกข้อความไว้ทั้งหมดนะคะ
สอบสวนตำรวจชุดที่ยิงเข้าปะทะกับคนร้ายเนี่ยไม่ใช่ตำรวจระยองนะ
เป็นตำรวจสพบวินชนบุรีคือเขาแกะรอยไล่ล่าตั้งแต่บ่อวินชลบุรีอะ
มาจนถึงปลวกแดงระยองเนี่ยค่ะจนมารู้ว่า เปิ้ลบ่อวินที่เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ทั้งสองจังหวัด
มีหมายจับคดีอาวุธปืนและยาเสพติดอยู่สองหมายเนี่ย มากบดานอยู่ที่หอพักแห่งนี้ก็เลยปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่เปิ้ลบ่อวินพยายามหลบหนีแล้วก็เอาปืนยิงต่อสู้ตำรวจทำให้อาสาตำรวจนายนพดลเนี่ย
โดนยิงเข้าท้องอาการสาหัสตำรวจก็เลยยิงสวนกันไปเลยกลายเป็นการดวนปืนกัน
แล้วสุดท้ายคนร้ายก็ถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะ ทีนี้ได้คุยกับแม่บ้านที่ดูแลหอพัก
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเปิ้ลบ่อวินเนี่ยเพิ่งจะมาเช่าหอพักนี้อยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์เท่านั้นเอง
ส่วนคนที่อยู่ห้องเช่าใกล้กันเขาบอกว่าโอ๊ยผมได้ยินเสียงปืนดังลั่นเลย
ก็เลยออกมาดูตอนแรกก็นึกว่าคนเมาทะเลาะกันออกมาถึงโอ้โหนี่มันดวนปืนระหว่างตำรวจกับคนร้ายนี่นะ
เอาลองฟังเขาเล่านาทีดวลปืนนะคะ ออกมา ยืนดูอยู่ที่ประตู ออกมามาดู ครับผม แล้วแล้วเห็นอะไรครับ เขาตำรวจก็ยิงคนร้าย บาดเจ็บแล้วก็ตำรวจไปนอนอยู่กลางถนนคนหนึ่งโดนยิง ครับผมตำรวจโดนยิง
ตำรวจท้องที่และพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองก็เข้ามาเก็บหลักฐานนะคะ
บอกว่านอกจากจะมีปืนสองกระบอกเครื่องกระสุนปืนปลอกกระสุนปืนแล้วเนี่ย
ไปเจอกระเป๋าสะพายสีดำของเปิ้ลบ่อวินค่ะนั่นเปิดออกมาดูเห็นไหมคะ
มียาบ้าอยู่ร้อยเม็ดมียาไอซ์จำนวนนึงและสมุดบันทึกรายชื่อลูกค้า
นะคะอะ เดี๋ยวต้องเก็บไปขยายผลเพิ่มเติมแหละ
ชงรายชื่อที่ต้องไปสืบตามให้หมดเลยนะคะเบื้องต้นร่างของเปิ้ลบ่อวิน
ถูกส่งไปผ่าชนะสูตรที่นิติเวชแล้วนะคะแล้วก็จะมีการเชิญตำรวจชุดทำวิสามันฆาตกรรม
ไปสอบปากคำประกอบสำนวนคดีด้วย